ยังอยู่ที่เรื่องฟ้าเรื่องฝนและเรื่องน้ำ

เขาอัดคลิปว่าถ้าเขาสวดมนต์ไล่น้ำเนี่ยนะครับ

โหยหาความรักความเมตตา ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอ
เทียมมีภัยเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม
ในคลิปเลขลำดับห่วงเวลาหมดแล้วครับคุณวรา

ทำคลิปทดลองสวดมนต์นะครับ
หวังจะไล่น้ำให้น้ำมันลดลง
หลังจากที่บ้านของเขาซึ่งอยู่ในพื้นที่
บ้านหนองขี้ใต้อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
น้ำกำลังท่วมเลยน้ำกำลังมาเลย
นี่หลายชั่วโมงผ่านไปนะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดครับ
แค่สวดบทแรกก็ยังไม่เป็นอะไรนะ
สวดบทต่อไปเท่านั้นแหละเขาบอกว่าน้ำเสมอเอวแบบนี้เลยฮะ

ไม่รู้ทำไมยิ่งสวดน้ำยิ่งมา
สุดท้ายต้องยกเลิกการสวดมนต์นะครับ
แล้วก็ไปเอาแหมาหาปลาแทน
ขณะที่ชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาแซวบอกว่า
สวดมนต์ผิดบทหรือเปล่าถึงไม่ได้ผล

ได้คุยกับคุณบลูนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนี้
ก็เล่าบอกว่าเขาต้องการทำคลิปขำนะ

ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงใครหรือประชดประชันอะไรทั้งนั้น
เพราะปกติเขาก็ทำคลิปแนวธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่พอน้ำท่วมมันไปไหนไม่ได้ไง
ก็เลยคิดในแง่ดีว่าถ้าสวดมนต์เรียกน้ำ
น้ำมาก็จะได้หาปลาซะเลย

ขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านของคุณบลูเขาเนี่ยนะ

แต่ตรงที่เป็นแอ่งเนี่ย
แกบอกว่าน้ำก็ยังไงก็ยังขังอยู่นะครับ
ก็เอาเอาใจช่วยขอให้น้ำลดเร็วครับ

ในช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับหลายท่านจริง ๆ ค่ะ ครับ